ส่วนฟากเต๊สัตวรรษค่ะกลับมาเล่นละคร

หลังจากที่ต้องทุกข์ทรมานมานานหลายปีค่ะ

รวมไปถึงเรื่องที่ว่าโสดมายาวนานหลัง
เลิกรากับภรรยามาพักใหญ่จริงหรือเปล่า

ตั้งแต่คราวนั้นนะฮะก็ยังคงก็ยังอธิษฐานกับพระเจ้าอยู่
แล้วก็ไม่ได้รีบร้อนในการที่เราจะต้อง
จะต้องมีคู่สักคนหนึ่งเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองไม่ขาด
คือตอนนี้มันจะมีข่าวเรื่องโรคซึมเศร้า
ซึ่งซึ่งตาเป็นมาก่อนอันนี้แล้ว
ใช่ครับเป็นมาก่อนแล้วก็ เรียกว่าหายแล้วกันครับ
เพราะว่าจริงแล้วต้องบอกว่าต้องขอบคุณพระเจ้ามาก
ที่ผมได้มีโอกาสรู้จักพระเจ้า
แล้วก็ได้พี่น้องหลายคนคอยหนุนใจ

ก็ต้องรอติดตามผลงานนะดารายุคเก่าๆเก้าสิบ